ทัพนักกีฬาทั้งชายแล้วก็หญิงของไทยเนี่ยนะครับ
มีโปรแกรมขึ้นสังเวียนหกคนคว้าแชมป์มาได้สามคน

กัมปนาศวันสิริพัฒนาชัยนะครับ
ชนะนักกีฬาจากลาวไปสองต่อหนึ่ง
แล้วก็รุ่นเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมชายโลคิกนะครับ
ทงชัยทัพพลีก็ชนะนักกีฬาจากเวียดนามไปสองต่อหนึ่ง
ทำให้ทีมคิกบ็อกซิ่งไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงเพิ่มอีกสามคน
รวมเป็นทั้งหมด หก คนจาก สิบสอง คนนะครับ
ก็มีการการันตีเหรียญทองแดงทั้งหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เหรียญทองทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
ชิงเหรียญทอง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ

ก็จะมีนักกีฬาในรุ่นห้าสิบหกกิโลกรัมหญิงนะครับ

แล้วก็มีเสกสิทธิ์มิมะดีห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมชาย
แล้วก็มีทางเจสิตาโยธาวันนะครับ

หกเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยล่ะครับ
สรุปนะครับเหรียญรางวัลกันหน่อยนะครับนะ
ตอนนี้เวียดนามเจ้าภาพไปแล้วสิบทองนะครับ

แล้วก็ไทยเนี่ยอยู่อันดับหกนะครับ

และแปดเหรียญทองแดงนะครับ